ได้เวลาในการตรวจสอบสภาพอากาศทั่วไทยแล้วฮะ
ค่ะทั่วไทยตอนนี้สภาพอากาศค่อนข้างแตกต่างกัน แตกต่าง
ภาคเหนือภาคเหนือตอนบนทั้งภาคเหนือตอนล่างเลยนะคะ

ภาคอีสานตอนล่างหนาวน้อยลงมาหน่อย

ส่วนภาคกลางยังเป็นห่วงเรื่องน้ำภาคใต้ฝนตก

เพราะว่ามีปัจจัยต่างที่ทำให้บ้านเราสภาพอากาศแตกต่างกัน
อยากรู้ปัจจัยไหมฮะตามผมไปไหมฮะหรือให้ผมไปคนเดียว

มาดูเรื่องของสภาพอากาศที่มีความแตกต่างกันอย่างที่คุณสุภาษาได้บอกไป
ว่าอากาศนั้นแต่ละภาคไม่เหมือนกันนะครับ
เริ่มต้นดูทางตอนบนของประเทศแน่นอนนะครับ
บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมในบ้านเราอยู่นะครับ

ดังนั้นในช่วงระยะนี้นอกจากก่อนหน้านี้
อุณหภูมิลดลงไป สามถึงสี่ องศาเซลเซียสแล้ว
อุณหภูมิอาจจะลดลงไปได้อีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนภาคกลางและภาคตะวันออก
มีอากาศที่ค่อนข้างเย็นนะครับ
แต่ว่าเราต้องเตือนในส่วนของภาคใต้กันหน่อยนะครับ
เพราะว่าภาคใต้ต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝน
ที่จะตกลงมาอย่างหนักในระยะนี้
เพราะว่ามีปัจจัยอยู่ สองถึงสาม ปัจจัย
ที่ทำให้มีฝนตกหนักในภาคใต้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
พัดลงมาปกคลุมทางด้านของอ่าวไทยนะครับ
อกจากนี้ยังมีร่องมรสุมพาดผ่านทางภาคใต้ตอนล่าง
แล้วก็ไปประกอบกับทางด้านของ

ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็คลื่นนั้นมีคลื่นที่แรงด้วย

ส่วนใครที่จะไปเที่ยวภาคเหนือแบบนี้
ไปชมทะเลหมอกทั้งบนดอยหรือไปภาคอีสาน
ไปชม ทะเลหมอกที่ภูก็ต้องดูแลสุขภาพท่านด้วยนะครับ
มาไล่เลี่ยงกันตามภาคกันนะครับ
ว่าแต่ละภาคนั้นมีลักษณะอากาศอย่างไรบ้างนะครับ

ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวนะครับ

อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส

สำคัญมากเพราะว่าลมแรงอาจจะทำให้อากาศเย็นมากยิ่งขึ้นนะครับ

อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียส

สิบห้า สูงสุดประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียสกลางวันร้อนอยู่นะครับ

อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส

อุณหภูมิบนยอดภูต่ำสุด สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ปกติ
สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส

อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส

อุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ปกตินี้ สิบเก้า องศาเซลเซียส
แต่ว่าตอนกลางวันสูงนะฮะ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนครับ
วันนี้อาจจะดูไม่มีแดดสักเท่าไหร่นัก

เพราะว่าอุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส
แต่ว่าถามว่าร้อนไหมร้อนอยู่นะครับ
องศาเซลเซียสเป็นอุณหภูมิสูงสุดนะฮะ
ส่วนภาคตะวันออกครับอากาศเย็นในตอนเช้า
อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส

อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ทะเลภาคตะวันออกก็มีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณสองเมตรเช่นเดียวกันนะครับ
เอาละครับภาคใต้เตือนภัยกันนะครับ

เพราะว่าภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเมฆเป็นส่วนมาก
กับมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
แล้วก็ยังมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรงด้วย
ที่บริเวณจังหวัดชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
พัทธลุงสงขลา ปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตรครับ
ส่วนภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันนะครับมีเมฆเป็นส่วนมาก
กับมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังสตูน

ห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร
ดังนั้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยระมัดระวังมากกว่าภาคใต้ฝั่งอันดามันหน่อยนะ
เพราะว่ามีฝนตกหนักร้อยละหกสิบของพื้นที่
แล้วก็ต้องรับฟังคำเตือนอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ส่วนอุณหภูมิในต่างประเทศแล้วก็สภาพอากาศในต่างประเทศ
เป็นอย่างไรนั้นเราไปตรวจสอบในเมืองใหญ่กันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป